นครศรีธรรมราชค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวาน
มีภาพจากกล้องหน้ารถเป็นรถกระบะบรรทุกมะพร้าว
ซิ่งแซงท้ายแล้วก็ไปชนกับรถกระบะ
เขาบาดเจ็บสาหัสเลยแล้วก็กล้องหน้ารถบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
ก็เหมือนกับขับแซงกันไปอย่างเงี้ยนะคะ นี่ค่ะถนนสายท่าศาลานครศรีธรรมราช
นี่ค่ะ คือกระบะค่อนข้างจะขับเร็ว นี่นะคะ ครับ
แล้วก็ไปชนกับรถที่อยู่เลนซ้าย อืมแล้วก็ไปกระแทกกับเสาไฟ
โอ้โหนี่นี่ดูรถอีกคันนึง รถที่ถูกชนพังยับเลย
ในรถมีนางแสงระวีชายเขียวอายุห้าสิบแปดเป็นคนขับ หลานชายคือเด็กชายวัยเจ็ดขวบนะคะ
ทั้งยายหลานเนี่ยบาดเจ็บสาหัสหมดสติอยู่ในรถ ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาล
รถกระบะบรรทุกมะพร้าวที่ไปชนเขาเนี่ยก็จอดนิ่งอยู่ที่เลนซ้ายตามภาพเมื่อสักครู่
นายสุชาติรันจนกิจก็แสดงตัวกับเจ้าหน้าที่ว่าเป็นคนขับ แล้วก็ไปชนท้ายรถของยายหลานจริงๆ
คนที่นั่งอยู่ในกระบะเนี่ยก็ตกใจอยู่ท้ายเลยนะแต่ก็ไม่ได้ร่วงตกลงมานี่นะคะ
คือเหมือนกับกระบะที่บรรทุกมะพร้าวก็ขับเร็วแล้วก็ขับแซงไปอะ
ชนกับรถเก่งแต่รถเก่งเขาพังยับล่าสุดเมื่อเช้า
ทีมข่าวของเราไปที่เกิดเหตุอีกรอบหนึ่งเศษซากรถยังเต็มเลยนะคะ
เสาไฟเองก็เสียหายเพราะว่ารถไปกระแทกเสาด้วยเนาะยังไม่ได้มีการซ่อมแซมอะไรนะคะ

ชาวบ้านไม่ทันเห็นจริงได้ยินเสียงดังตู้ม

แล้วก็ไปหยุดนิ่งอยู่ฝั่งซ้าย
ตำรวจสพท่าสาราบอกว่า
วันนี้เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเพิ่งเข้าร้องทุกข์กับทางตำรวจค่ะ
ก็จะต้องดำเนินการเข้าปักเสาไฟต้นใหม่
แล้วก็ต้องคิดค่าเสียหายกับคนขับที่ก่อให้เกิดความเสียหาย
ทีนี้เรื่องทางคดีจะเป็นยังไงก็ต้องไปดูกล้องหน้ารถนะคะ
คาดว่าเหตุการณ์มันเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะคือรถกระบะที่บรรทุกมะพร้าวขับเร็ว
คือดูตามภาพแล้วไม่น่าจะน้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อหาต้องรอผลตรวจเลือด
เพื่อตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ของคนขับอยู่ระหว่างรอผลนะคะ
รอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบในที่เกิดเหตุด้วย
ส่วนสองยายหลานที่อยู่ในรถเก่งแล้วก็โดนรถกระบะไปชนเนี่ยนะคะ
ยังอยู่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชเพราะว่าอาการสาหัสทั้งคู่
ทั้งคุณยายแล้วก็หลานชายวัยเจ็ดขวบค่ะ